สันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
นี่แหละครับยามเช้าแบบนี้วันจันทร์แบบนี้
สนุกคลึกคลื้นเพราะอารมณ์ลีลา
เพราะว่าเรามีของดีมาขายครับคุณผู้ชมครับ

ผมอยากให้ชมเพราะว่าคลิปนี้มันแน่นอน
นี่คือร้านตัดผมน้องหมาที่ช่างทำผมบรรจงตัด
แต่งเล็มขนเหมือนตัดขนอย่างไรอย่างนั้นเลยครับ

ไม่ได้ดิ้นยอมให้ตัดซะด้วยดี

แม่งานนี้ทิศเป้อยากลองฝีมือพี่เขาหน่อย
เพราะแต่ละตัวตัดเสร็จสุดเนี๊ยบจริง
ค่อยคอดค่อยๆคอดออกนิดออกมาออกมาเต้น
โผล่ออกมาลุยหมวกโผล่เยื่อร่มโผล่ออกมา
ใช่แล้วนี่แหละคือเห็ดเยื่อไผ่หรือเห็ดร่างแห
ที่ขึ้นชื่อเรื่องสรรพคุณมากมาย
ในอดีตจัดเป็นหนึ่งในเจ็ดเมนูอายุวัฒนะของห้องเต้เลยทีเดียว
นี่คือการแช่ว่านร้อยแปดของสำนักเขาอ้อ
ที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุง

แช่ว่านสมุนไพรว่ากันว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูง
สมุนไพรหนึ่งร้อยแปดต้มร้อน

แล้วนอนแช่วันละนับแปดชั่วโมง
แช่กันวันต่อวันแช่ถึงห้าวัน
แล้วก็แช่ได้ครั้งละห้าคน
ถือว่าศักดิ์สิทธิ์เลยทีเดียว

บ่อน้ำที่ตักเป็นร้อยขันพันขันก็ไม่มีวันหมด
ในย่านนี้จึงเรียกว่าบ่อพันขัน
เกิดมาก็เพิ่งเคยพบเห็นนี่แหละครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ เขาฉีดเลยเหรอ